เอสเธอร์เอสเธอร์ซุบซิบหมวยแซ่บนะฮะ

เอสเตอร์เขาถูกขุดรูปขึ้นมาว่า

เป๊กรัฐภูมิไข่นาค

ที่มีข่าวก่อนหน้านี้กับม่านฟ้า ม่านฟ้า
ปรากฏว่าพอไปถามกัน

อกหักมาเหมือนกัน ใครอกหัก หมายถึงว่าเขาโดนหักอกมา เป๊กโดนหักอกมา ใครอกหัก เรื่องนาง

กับของช้อนจินดาโชธเนี่ย

อันนี้หมวยแซ่บหมายถึงว่า
บาดแผลของช้อนนี่หนักกว่าของเป๊กใช่ไหมคะอันนี้ถาม
เรียนถามหมวยแซ่บอ๋อ หมายถึงแบบนั้นคือหนักกว่า ตกลงคู่กันใครคู่กับใครก่อนวันนี้กูเริ่มงงอะ

แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวว่าจิ้นกับช้อนเล่นละครด้วยกัน
แล้วก็เป๊กเนี่ยเอ๊ะทำไมไปเจอกันปรากฏว่าเขาเคย
คือหลังจากที่มี ข่าวเรื่องช้อนขึ้นมาเนี่ยเคยเป็น
คนก็ไปขุดคุยเรื่องของเอสเตอร์
ปรากฏว่าไปเจอรูปของเอสเตอร์เนี่ยไปงานปาร์ตี้เนี่ยแล้วมี

ปีแล้วมาขุดอะไรตอนนี้ ไปกล่าว ไม่ใช่
คุณแม่บอกไม่ใช่ คุณแม่รู้รู้มากกว่านั้นเหรอคะ ไม่ใช่
ก็คือหมายถึงว่าเลิกกันไปตั้งนานแล้วแหละใช่
แล้วพี่จะบอกอะไร ไม่ได้บอกอะไร
จะพูดถึงคู่ไหนล่ะ
ครูช้อนอะช้อนช้อน